การสร้างความปรองดองนะครับล่าสุดนายสุเทพเทือกสุบัน
บอกว่าพร้อมสนับสนุนรัฐบาลคอสชนะครับ
ในการเดินหน้าเรื่องของการสร้างปฏิรูปการสร้างความปรองดอง
แล้วก็เตรียมเดินทางมาร่วมแสดงความคิดเห็น สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยครับ การที่คณะกรรมการกปปส จะได้ไปชี้แจง ต่อท่านปลัดกระทรวงกลาโหมในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ จึงเป็นไป เพื่อที่จะให้การปฏิรูปประเทศเดินหน้าไปได้ สมดังเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งมวล ก็ผมถึง
เป็น หน้าที่ ที่จะต้องมากราบเรียนชี้แจงกับพี่น้องประชาชนว่า
เราตอบตกลงแล้วครับ ที่จะไป ให้ความเห็น
และเป็นความเห็นที่มวลมหาประชาชนได้เคยแสดงเจตนารมณ์เอาไว้
เราจะร่วมมือกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับคสช.
ผลักดันการปฏิรูปประเทศให้สำเร็จให้จงได้
ทางด้านของพลเอกชายชาญช้างมงคลนะครับ
ทางด้านของประหลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ

รับฟังความเห็นเพื่อสร้างความสามัคคีปรองดอง
ในชุดคณะกรรมการเตรียมการเพื่อสร้างความสามัคคีปรองดอง
คาดการณ์ว่าการรับฟังความเห็นของตัวแทนพักการเมือง

จากนั้นอนุกรรมการก็จะเชิญกลุ่มภาคส่วนต่าง

กลุ่มภาคธุรกิจนักศึกษานักวิชาการ

เพื่อเสนอแนวทางการสร้างความปรองดองในโอกาสต่อไป
ส่วนตัวคิดว่าจะพยายามเชิญทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุด
ซึ่งที่ผ่านมาเองก็รับฟังข้อมูลที่ดี
ภาคการเมืองให้ความคิดเห็นข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
ต่อการสร้างความปรองดองของประเทศนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะเดินหน้าไปเริ่มจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรอะแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
คือพักที่กลุ่มที่เคยเห็นต่างกันก็เริ่มเข้ามา ให้ความเห็นกันมากขึ้น
เพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นคิวพักเพื่อไทยที่เข้ามาให้ข้อมูล
แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ